มาติดตามอันดับกันนะคะของโซเชียล
ต้องบอกเลยว่าสาวปันเนี่ยน่าจะมาเพราะว่าเสียงสูง

สำหรับนักกีฬาขวัญใจของสาวเมพิชชนาธิเมซี่เจ
มาได้ยังไงมาแรงแซงโค้งแบบจริงไม่มีใครคาดเดาได้
แล้วก็มีอีกหลายอันดับเลยให้คุณผู้ชมคาดเดากันอ่อนแล้วกันนะคะ
เดากันไปคุณว่าใครยังคงครองแชมป์
เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ฝ่ายหญิงก่อนแล้วกัน
เจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ยอันดับห้า
ยังสูงมาไกลแบบนี้ไม่ต้องทายให้เหนื่อยนะคะ
รู้ได้เลยทันทีว่าเป็นของสาวปันค่ะ

เฉายอดฮิตเสียงสูงนั่นเองนะฮะ
ก็คนกดติดตามเพื่อตามเข้าไปถล่ม
หรือว่าส่องความเคลื่อนไหวก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ที่แน่ๆค่ะจำนวนคน follower นะคะคน follow เธอเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คนค่ะเออดิฉันอะฟออยู่แล้วแต่ถ้าเรื่องสองนี้ฉันทำบ่อย นะ ขณะที่นาง โอ้ เออ
แฟชั่นนิสต้าตัวแม่ค่ะชมพู่อารยานะช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีผลงานละครนะ
หรือว่าบิ๊กอีเวนต์ให้แฟนได้ติดตามกัน
แต่ก่อนหน้านี้เขามีกระแสข่าวไงว่าคุณชมพู่ท้องไม่ท้องท้องไม่ท้อง

เพิ่มขึ้นอีก สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสอง คน
ติดโผล่มาในอันดับที่สี่ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยความชิคของสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะคะ
บวกกับความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องเป่าเป่าลูกสาวตัวน้อยค่ะ
ก็ทำให้มีคนกดติดตามไอจีคุณแม่ป้ายแดงไซส์มินิ
เพิ่มขึ้นอีก สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คน

อันดับสองต้องบอกว่าแม้กระแสคู่จิ้นนับประพาคินซาลงไปแล้ว
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความนิยมชมชอบในตัวนักแสดงสาวลูกกระตันยูตกลงไป
แพทย์นับประพาล่าสุดมีจำนวนฟอลลอเวอร์เพิ่มขึ้น สี่แสนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนค่ะ
ส่วนฝ่ายหญิงที่ครองแชมป์ แน่นอนนะคะ คุณ แม่คุณแม่อ้ำนะคะตอนนี้กำลังมีงานละครด้วยนะ อันดับ หนึ่งเห็นแล้วเมื่อ สักครู่
อะไรนะรากอะไรนะชื่อเรื่องเขา
อรากนครานั่นแหละใช่ไหมดิฉันพูดผิดไหม
ใช่ไหมล่ะ เออใช่ละกัน
คุณอ้ำพัชรานะคะจำนวน follower เพิ่มขึ้นถึง สี่แสนสี่หมื่นสี่แสนสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ
มาดูที่ฝ่ายชายกันบ้างคุณผู้ชมค่ะอันดับห้าน่าจะได้อานิสงส์จากลูกสาวตัวน้อยน้องปรีมนะคะ
เลยทำให้คุณพ่อสายฮามิกบรมวุฒิคุณค่ะ
มีคนกดติดตามไอจีเพิ่มถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คนเลยทีเดียว
และแน่นอนค่ะความเกลียนยังไม่สิ้นมนต์ขลังแน่นอน
สำหรับพระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์ยังคงได้รับความนิยมชมชอบจากแฟนนะคะ
พากันกดติดตามไอจีเพิ่ม สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คนค่ะ
ครองอันดับสี่ไปนะคะด้านภรรยาสาวไซส์มินิเขารั้งอันดับสามฝ่ายหญิงไปแล้ว
ฝากสามีหน้าตีสุดหล่อหุ่นล่ำบี้ทัศภาคก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ
ใช่ว่ามีลูกแล้วเรตติ้งจะตกลงมา
มาในอันดับเดียวกันเลยคุณผู้ชมค่ะด้วยจำนวนผู้ติดตามเพิ่ม สองแสนห้าหมื่นหกพันสี่สิบหก คนค่ะ
และสำหรับรองแชมป์นะคะต้องบอกเลยว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยคุณ
เพราะว่านี่แหละเป็นซุปเปอร์สตาร์ฝั่งกีฬาที่ดิฉันบอกไป
แต่ว่าหัวใจมันเกี่ยวพันกับคนในวงการบันเทิงไงก็เลยขึ้นแท่นมาด้วยนะคะ
กองกลางร่างเล็กหวานใจดาราสาวเซ็กซี่เมพิชชนาธิ์นี่แหละค่ะ
โดยทั้งแฟนบอลแล้วก็แฟนดาราก็กดติดตามเพิ่มขึ้น สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบสอง คนด้วยกัน
และอันดับหนึ่งได้แก่ไม่ต้องบอกเนาะขึ้นโชว์หลาขนาดนี้
ขนาดช่วงนี้ไม่มีผลงานนะคุณนะ
แต่ก็มีที่กำลังถ่ายทำกันอยู่เราก็ยังไม่ได้เห็นหน้าค่าตากัน
แต่ว่ากระแสนิยมเนี่ยไม่ตกนะคะแรงดีไม่มีตกเลย
เห็นได้จากยอดฟอลลอเวอร์ที่เพิ่มขึ้น สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ